เมื่อสองวันก่อนเจ็ดสิงหาคม

แล้วในถุงขยับได้

เป็นทารกเพศหญิง

แต่เขาก็มอมแมมเหงื่อออกเต็มไปหมดเพราะว่า
อยู่ในถุงสีดำแล้วถุงมัดปากถุงอะ

เป็นเด็กเด็กผู้ชายอายุสิบขวบ

นครปฐมค่ะพื้นที่สพ.

ทารกแรกเกิดเพศหญิงนะคะ
อายุสักประมาณสองสามสัปดาห์ค่ะคุณผู้ชม

ถูกทิ้งอยู่ใต้ต้นไส

ห่างจากถนนทางเข้าหมู่บ้านดอนกลาง
อำเภอเมืองนครปฐมไปห้าเมตร

พี่สาวขี่รถจักรยานยนต์

ซ้อนท้ายแล้วน้องชายเจอ

ก็ส่งหนูน้อยคนนี้ส่งโรงพยาบาลเด็กรอด

อายุแค่สิบขวบชื่อว่าน้องโซนิก

เราฟังว่าน้องเขาซ้อนรถจักรยานยนต์พี่สาว ไปซื้อของที่ตลาดนัด
พอมาถึงที่ต้นไสต้นนี้ค่ะคือเป็นช่วงเลยสะพานคอนกรีตเชื่อมต่อกับหมู่บ้าน
จังหวะนั้นแบงค์ยี่สิบหล่น ครับ หล่นจากกระเป๋ากางเกง
โซนิกก็เลยบอกพี่สาวว่าหยุดรถแล้ววิ่งลงไปเก็บเงิน
แล้วคุณผู้ชมดูสิ แบงค์ยี่สิบที่หล่นลงไปอยู่ใกล้กับถุงที่ทิ้งเด็กอยู่อะ
ปากถุงแน่นเลยอยู่ใต้ต้นไสแต่ถุงนี้ขยับไปมาได้

ก็เลยบอกพี่สาวว่าเอ๊ะอะไรอยู่ในถุงก็ไม่รู้
ลองเปิดดูหน่อยก็แล้วกันพอเปิดดูเท่านั้นแหละโอ้โห
เป็นทารกผู้หญิงอะค่ะแล้วก็เป็นทารกแบบ
ร่างกายเปลือยเปล่าไม่มีอะไรห่อหุ้มตัวเลยนะ
พอดีตังค์มันหล่นเพราะตังค์มันแลบออกมาตั้งแต่ตอนอยู่ที่โรงเรียนแล้ว
พอมันหล่นลงมา พี่กับหนูก็ลงไปเก็บตังค์
แล้วพอลุกขึ้นมาก็เห็นถุงดำมันขยับไปมา ก็เลย ไปดูถุง ครับ
ไปดูแล้วก็เปิดดูเห็นเห็นเด็กอยู่ก็ไม่รู้จะทำยังไง
ก็เลยเอาไปไว้ที่บ้านก่อน แล้วก็ค่อยโทรหาแม่แม่ก็บอกให้โทร
ให้โทรหาตำรวจตำรวจก็เอาไปที่โรงพัก
แล้วก็เอาน้องไปที่โรงพยาบาลก่อน ส่วนพี่สาวของน้องโซนิกที่ไปด้วยกัน
นะคะพี่สาวเป็นคนขี่รถจักรยานยนต์นางสาวสโรชาเลิศธรรมเกียรติ
อายุยี่สิบเจ็ดหรือว่าคุณโบ คุณโบเนี่ยบอกว่าพอเปิดถุงออกมาแล้ว
เจอเด็กเนี่ยนะตกใจมากค่ะ ตอนแรกทำอะไรไม่ถูกเลยครับ
ตั้งสติก่อนพาเด็กทารกคนนี้ไปล้างเนื้อล้างตัวก่อนแล้วก็แจ้งตำรวจ
ให้มารับตัวไปโรงพยาบาล พอชาวบ้านเขารู้ข่าวก็พากันมาดูหนูน้อยคนนี้นะคะ
และชาวบ้านเขาก็บอกว่าที่หนูน้อยคนนี้รอดมาได้เชื่อว่าเป็นปาฏิหาริย์ของเจ้าแม่ต้นไทร
เพราะถูกทิ้งอยู่ใต้ต้นไสพอดี คุณโบบอกว่าเรื่องนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ
คือชาวบ้านที่คนพื้นเพแถวนี้เขาเล่าให้ฟังอยู่บ่อย
บอกว่าต้นไสต้นนี้ค่ะคนชอบเห็นเหมือนกับมีเจ้าแม่ต้นไสชอบปรากฏตัวให้เห็น
นั่งอยู่บนต้นไสแล้วก็นั่งห้อยขา
เป็นจุดเดียวกันกับที่พบเด็กทารกถูกทิ้งเลยอะค่ะ
ตอนแรกเลยเนี่ยคิดว่า เป็นขยะปกติ
แต่พอมาคิดอีกทีก็คือขยะปกติมันไม่น่าจะดิ้นได้
มันไม่น่าจะดิ้นขุกขักอะไรได้อะไรอย่างนี้
ก็เลยตัดสินใจกับน้องก็เลยไปเปิดแค่ถามว่าน้องมันไม่ถึงคาวคอ
ก็อาจจะใช่แต่แค่ถามว่ามีเจ้าแม่หรือเปล่าอะไรอย่างนี้
ส่วนตัวเป็นคนไม่ได้เชื่อเรื่องพวกนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์นัก
แต่ก็ มีคนเล่ามาให้ฟังอย่างเงี้ยเพราะว่าตัวเองก็ไม่ไม่ใช่คนพื้นที่อยู่แล้ว
เขาก็จะเล่าให้ฟังว่าแบบว่าที่นี่แถวนี้ตรงนี้จะมี เจ้าแม่หรืออะไร
มาสิงสถิตอยู่อะไรอยู่ตรงเนี้ยสองวันพระที่แล้วอะ เขาเจอเหมือนขาคนนั่งห้อยอยู่ บนต้นบนต้นไส
เขาเจอเขาเจอมาช่วงสองวันพระที่แล้วเนี่ยเขาก็เล่าให้ฟัง
แต่ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะ ว่าทำไมต้องมาทำแบงค์หล่นตรงนี้ล่ะ จริง
ใช่ไงจังหวะแบงค์ยี่สิบหล่นตรงนี้พอดีอะแล้วใต้ต้นไซต้นนี้

นี้ก็เลยบอกว่าคือดูข่าวมาเยอะนะเคยเห็นข่าวประมาณนี้มาเยอะ
ไม่คิดว่าจะเจอกับตัวเองพอเจอจริงตกใจมาก
ไม่คิดว่าคนเป็นแม่จะมีจิตใจโหดร้ายได้ขนาดนี้
ส่วนตัวเชื่อว่าไม่น่าจะใช่คนแถวหมู่บ้านนี้นะคะ
เพราะคนแถวนี้ไม่มีใครท้องช่วงนี้ค่ะน่าจะเป็นคนต่างถิ่นเอามาทิ้ง
แต่ณตอนนี้ก็ดีใจที่ช่วยน้องให้มีชีวิตรอดอย่างปลอดภัย
ตอนนี้ตัวทารกเพศหญิงอยู่ที่โรงพยาบาลนะคะ
ดูแลต่อทางตำรวจเนี่ยบอกว่าก็ได้มีการประสานเรื่องของคดีความแล้ว
ตำรวจออกติดตามหาพ่อแม่ที่แท้
คาดว่าน่าจะเป็นวัยรุ่นที่ไม่พร้อม
หรือว่าเป็นคนที่ครอบครัวมีฐานะยากจน

มันเหมือนแบบตั้งใจให้เด็กเสียชีวิตหรือเปล่าอันนี้

โอกาสเสียชีวิตนะก็เยอะนะครับ